ส่วนที่กาญจนบุรีก็มีคนร้ายงัดบ้านคนอื่นกลางดึกนะคะ
คนร้ายคนนี้เป็นชาวเมียนมาแล้วบ้านหลังนี้มีผู้ป่วยติดเตียงอยู่ด้วย
แล้วก็มีจังหวะที่เผชิญหน้ากันระหว่างคนร้ายกับเจ้าของบ้านด้วยค่ะ
ระหว่างเจ้าของบ้านกับคนร้ายแล้วอยู่ในระยะใกล้กันมากอะค่ะ
ครับ แต่ก็น่ากลัวมากจริงๆคนร้ายคนนี้ผู้ชายใส่เสื้อแขนกุดสีแดงเบอร์สิบ
บ้านหลังนี้อยู่ในตำบลหวายเหนียวอำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
ผู้ป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านอายุเก้าสิบแล้วอะค่ะนอนอยู่
แล้วก็มีคุณป้ามีผู้หญิงเห็นไหมคะตามคลิปภาพนะคะ
หลังจากนั้นเนี่ยจะมีเจ้าหน้าที่มีคนในหมู่บ้านเข้ามาในบ้านหลังที่เกิดเหตุ
และคนร้ายจนมุมนั่งคุกเข่าต้องมอบตัวแต่โดยดี
ก็มีคนที่ไม่พอใจที่คนร้ายมาก่อเหตุแบบนี้ลงไม้ลงมือกันบ้าง

โดนไปเลยแล้วก็ช่วยกันล็อกตัวคนร้ายเอาไว้
ส่งนักข่าวของเราไปที่บ้านของผู้เสียหายนะคะ
ขอเรียกเธอเป็นนามสมมุติเรียกว่านางสาวออยก็แล้วกันนะคะ

บอกว่าบ้านอยู่ติดกับโครงการบ้านจัดสรร
ตอนที่คนร้าย วิ่งออกไป มีการต่อสู้กันด้วยค่ะบ้านสีเขียวอะครับ
แล้วก็วิ่งกลับเข้ามาในบ้านแล้วไปซ่อนตัวในห้องครัว

นี่คือถ้าเป็นคนร้ายที่มีอาวุธ
ที่แบบโอ้โหทำอะไรรุนแรงทำร้ายร่างกาย
หรืออะไรแบบนี้ที่มันหนักกว่านี้มันจะยิ่งน่ากลัวนะคะ
แต่นี่คล้ายกับเขาเหมือนหลอนยาเหมือนผู้ก่อเหตุหลอนยา
หลังจากเกิดเรื่องปรับปรุงบ้านใหม่เลยค่ะปรับเรื่องของระบบความปลอดภัยกันใหม่เลย

ร้ายเราไงเราเราโชคดีนะเนี่ย
คนร้ายไม่ได้มาทำร้ายร่างกายเจ้าของบ้านแบบรุนแรง
แต่ก็มีแบบยื้อยุดกันนะนะมีอยู่จังหวะหนึ่งอะค่ะ
คือสุดท้ายคนร้ายก็รู้ชื่อและซอมินทูเป็นชาวเมียนมา
เขาอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจ

คนนี้ค่ะบอกไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปในบ้านหลังนี้
ไม่ได้ตั้งใจจะไปขโมยของไม่ได้อยากจะไปทำร้ายใคร
อยากจะเข้าไปหลบเพราะกำลังถูกตามทำร้ายอยู่

คือหลอนแหละพี่อุ๋ยคือเหมือนกับหลอนหลอนนะคะ

นั่นน่ะสิคะตำรวจสภ.ธามกาก็เลยแจ้งข้อหาบุกรุกเคหสถานยามวิกาล
นำตัวส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเช้าวันนี้

คุณผู้ชมคะคือเมื่อวานนี้เรานำเสนอไป
คือบ้านหลังที่ถูกปีนก่อนหน้านี้สามหลังอ่า
เป็นบ้านในโครงการหมู่บ้านจัดสรรที่เล่าข่าวไปเมื่อวานเลยอะ
ที่ปีนข้ามรั้วไปมา ใช่ไหมเมื่อวานที่มีที่มีภาพวงจรปิดอยู่อะ
ใช่ค่ะ แล้วปีนออกมาแล้วเข้าไปที่บ้านผู้เสียหายที่มีผู้ป่วยติดเตียงรายล่าสุดที่เขาบอกบ้านอยู่ติดกับโครงการหมู่บ้านจัดสรร
อันนี้ที่เข้าไปก่อนแล้วเข้าไม่ได้ หมายความว่ามันเป็นเรื่องต่อเนื่องกันที่เราเล่าเมื่อวาน
อืมนี่ไงคือเข้าไปในหมู่บ้านจัดสรรก่อนแล้วเปิดบ้านไม่ได้
แล้วก็ข้ามรั้วแล้วก็ไปเข้าบ้านอีกหลังหนึ่งก็คือบ้านของผู้เสียหายเมื่อกี้นี้
อ่าปีนออกจากหมู่บ้านนี้ไป ถึงบ้านที่เขาอยู่ข้างหมู่บ้านจัดใช่ค่ะ
เพราะเขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ติดกับหมู่บ้านจัดสรรนี่ไงมันเป็นเรื่องต่อเนื่องกัน
หมายความว่าคืนเดียวคนร้ายคนนี้ คือพยายามจะงัดบ้านสี่หลังนะ
นี่แล้วก็จะมีภาพหน้าบ้านใช่ไหมที่ว่าเมื่อกี้ปีนรั้วเข้าไป พอปีนรั้วเข้าไปก็เข้ามาข้างในแล้วก็นี่ทุบ
แล้วก็เข้าไปด้านใน ถ้าอย่างนั้นจะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจจะฟังขึ้นไหมล่ะเนี่ย
คือตอนถ้าถ้าคลิปกล้องวงจรปิดในบ้านอันนี้นะถ้าเป็นต้นต้นคลิปเลยนะมันจะเป็นภาพที่เนี่ย
คนร้ายคนเสื้อแดงคนนี้มันวิ่งเข้าประตูในบ้านแล้ววิ่งเข้าไปด้านใน แล้วก่อนที่คุณป้าเนี่ย ค่ะ
คุณป้าเขา เขากลับเข้ามาจากข้างนอกแล้วเขามาล็อกประตู แล้วพอเขาเดินเข้าไปเนี่ยเอ้า
มาอยู่ได้ยังไงแล้วดูคุณยายนอนอยู่นู่นนะ ใช่ค่ะคือที่เราทำเบลอภาพไว้นั่นคือ
ผู้ป่วยติดเตียงอายุเก้าสิบอะค่ะ เนี่ยคุณป้าปิดประตูบ้านเสร็จเอ้า
เนี่ยมันน่าตกใจตรงเนี้ย เข้ามายังไง แล้วหลานสาวเนี่ยอยู่ด้านในสุดที่กล้องยังไม่เห็น
เขาเขาจะนอนอยู่ ใช่ค่ะแล้วเขาจะวิ่งออกมาในจังหวะหลังที่เขา นี่เห็นไหม
หลานสาวลุกมาแล้วป้าแกก็วิ่งออกไปข้างนอกบ้านค่ะแล้วก็ไปตามกลุ่มวัยรุ่น
แถวนั้นมาช่วย หลานสาวก็โทรแจ้งตำรวจก็เลยมีคนมาช่วยเอาไว้ได้
เพราะในมือหลานสาวเหมือนมีโทรศัพท์มือถืออยู่อะค่ะ นี่กลุ่มวัยรุ่น

ในบ้านแล้วก็คุกเข่า นี่เผื่อจะขอท่ง
ขอโทษอะไรสุดท้ายนี่ก็เลยเนี่ยฮะตำรวจก็มาถึงพอดีด้วย
ค่ะ เบอร์แปดก็เลยปึ๊บไปทีนึงนี่เห็นไหม ไล่ไปตั้งแต่บ้าน
หมู่บ้านจัดสรร มาจนถึงบ้านที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้านจัดสรร
แล้วบอกไม่ได้ตั้งใจจะเข้าบ้านหลังนี้ ไม่ตั้งใจมันไม่น่าจะฟังขึ้น
ก็ถูกแล้วไม่ได้ตั้งใจจะเข้าบ้านหลังนี้เพราะมันตั้งใจจะเข้าบ้านมาก่อนละสามหลัง
แต่มันเข้าไม่ได้ไงเลยมาเข้าหลังนี้เลย
สุดท้ายก็ถูกดำเนินคดีนะคะแต่ไม่รู้หลอนยาเสพติดอะไรด้วยหรือเปล่านะ